พูดถึงเรื่องของกินกันบ้างคุณผู้ชม
ของกินที่เป็นของกินพื้นถิ่นภาคต่างก็นำเสนอมาตลอดเลย

วันนี้ก็จะเอาใจคนที่ชอบกินอาหารเมืองเหนือ
เป็นของพื้นถิ่นดั้งเดิม

ร้านลาบขมดี
เขาว่าเป็นแบบเจ้าเก่าเลยคุณผู้ชม

มันก็ดีสิเพราะรสชาติมันเป็นของขึ้นชื่อมันเป็นของเก่าแก่
เป็นลาบดีขมเป็นเอกลักษณ์นะคะ
อาหารเหนือขนาดแท้เลยคุณผู้ชมนี่
ให้คุณผู้ชมดูไม่ว่าจะเป็นหลาบหมูคั่วต้มยำไก่ยำขนุน
ของดีของเด็ดแบบนี้การันตีเลยว่าหาที่ไหนไม่ได้นะคะ
ต้องเป็นที่นี่เลยนะคะร้านลาบดีขมประมวลเจ้าเก่า
ร้านนี้ในอินเทอร์เน็ตเขารีวิวกันเยอะเหมือนกันนะ
ตั้งอยู่หลังวัดพระสิงห์ในตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะ ส่วนเจ้าของร้านก็คือนางมันธนาปารพงศ์
เล่าให้ฟังบอกว่าเปิดร้านมาคู่เชียงใหม่กว่าสี่สิบปีแล้ว
เมนูที่ขายก็จะเป็นเมนูพื้นเมืองไม่ซ้ำกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมเห็นไหมคะหลากหลายมาก
แกงขนุนแกงผักกาดจอแกงอ่อมต้มยำไก่พื้นเมือง
เมนูลาบก็มีทั้งลาบหมูลาบสุกลาบดิบ

ดิบคือเขาใช้เลือดสดเอามาทำแบบนี้คือทุกอย่าง
แล้วก็ยังมีลาบปลาด้วยใครที่ชอบสายปลานี่ก็มี
ก็คือทำจากปลาดุกคัดเฉพาะเนื้อเน้นแน่นเลยนะคะ
ส่วนราคาว่ากันว่าถูกแสนถูกสามสิบบาทเป็นต้นไป
ใช่คุณ ถูกมากนะ สามสิบบาทเองนะ
เพราะว่าในยุคสมัยแบบนี้ สามสิบ บาทมันจะได้สักเท่าไหร่
แต่ว่าคนที่เขาไปทานคนที่เขารีวิวเขาก็การันตีมาว่า
ราคาถูกด้วยคุณผู้ชม เป็นร้านอาหารเหนือรสชาติดั้งเดิมนะคะ
กันอีกทีสำหรับใครอยากจะไปทานก็คือ
อยู่ที่ถนนอารักษ์ห้าตะมนต์พระสิงห์อำเภอเมืองเชียงใหม่
ร้านเปิดตั้งแต่ห้าตีห้าครึ่งเป็นต้นไปจนกว่าจะหมดนู่นแหละ

ก็รีบไปทานกันหน่อยแล้วกันให้เบอร์โทรคุณผู้ชมไว้แล้วกันนะ
เบอร์โทรนี้ ศูนย์ แปด สี่ สอง สอง สาม สี่ สาม สอง ศูนย์ จ้า
อันนี้ลาบดิบลาบดิบ แดงแบบนี้น่าจะดิบนะ
ใครที่ชื่นชอบก็ไปลองทานดูนะครับ

ขายก็จะแบบดูแบบเซอร์
นะมันต้องดูดิบอร่อยสไตล์เขาเป็นสไตล์เขา